เขาบอกว่าเขาเสพยาบ้าวันละสิบเมตร
พอเสพเสร็จปุ๊บเกิดอาการหลอน
พอหลอนเสร็จปุ๊บมันคลั่งค่ะ
ใช้มีดคุณผู้ชมไล่ฟันพ่อไล่ฟันแม่
ไล่ฟันคนในครอบครัว
ชาวบ้านไปประสบเหตุก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่มาช่วยกันระงับเหตุ
นี่ค่ะเป็นภาพเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะคะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือชื่อว่านายท็อป
หรือนายกิติพงศรวิชาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปแบบนี้นะคะ
ไปตรวจสอบพบนายท็อปคนนี้ค่ะ

แล้วก็ไปนอนค่ะแกล้งนอนเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
และพอเจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะ
ยังแสดงอาการเหมือนกับว่าตัวเองเป็นคนสติไม่ดี
แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนคนในบ้านถามว่าหายไปไหนใครจะอยู่แล้วคะ
คลั่งเอามีดไล่ฟันคนในบ้านแล้วก็ชาวบ้านแบบนี้
ทุกคนในบ้านเนี่ยต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้าน
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
ก็มีการสนที่กำลังร่วมกับทหารชุดกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัด
ไปบุกจับกลุ่มตัวนายท็อปนี่แหละค่ะ
จากนั้นไปตรวจค้นภายในบ้านนะคะ
ไปพบยาบ้าในกระเป๋ากางเกงจำนวนสี่สิบเจ็ดเมตร
แล้วก็อุปกรณ์การเสพอีกจำนวนมากในห้องนอน
เขาก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามนายท็อปคนนี้นี่ไง
นายท็อปนะฮะสารภาพบอกว่าตัวเองเนี่ยเสพยาบ้าวันละสิบเมตร
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาอ้างบอกว่าเขานอนอยู่ในห้องอยู่ดีนะ
แล้วปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคนมาเคาะประตูค่ะ
เคาะประตูแบบนี้ตลอดเวลา
ก็เลยทำให้เขานอนไม่หลับ
ตัดสินใจคว้ามีดออกมาค่ะมาตามหาไหน
ใครที่มันเคาะประตูห้องเขา
ออกมาตามหาบริเวณหน้าบ้านสุดท้ายก็ไปจ๊ะเอกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มตัวเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ
นอกจากนี้นายท็อปยังสารภาพด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตัวเองไปซื้อยาบ้ามาหกสิบเมตร
ในราคาเม็ดละเจ็ดสิบบาท

ราคาขายก็คือขายเม็ดละสองร้อยบาท
ซื้อมาเม็ดละเจ็ดสิบ ขายสองร้อยกำไรเม็ดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ เนาะ
เขาแพ็คนะแพ็คเป็นถุงเป็นถุงไว้ถุงละสิบเมตรขายในราคา สองพัน บาทนะคะ
เอาล่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของมหาสารคามบอกว่า
ก็จับตัวนายท็อปคนนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แม่พอไปถึงภาพเมื่อสักครู่นี่นอนทำเป็นสลับสลบสลายทำเป็นไม่รู้เรื่อง

โอ้โหเสพไปสิบเมตรนอนไม่หลับแล้วมั้งคะ